คุณผู้ชมครับเรามาตามเรื่องของน้องชมพู่กันต่อนะฮะ
เพราะว่าตำรวจมีการแกะรอยจากการใช้อินเทอร์เน็ต
ในวันที่น้องชมพู่หายไป
พบว่าคนร้ายอาจจะเลือกลงมือ
ในการพาน้องชมพู่เข้าป่าตั้งแต่เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีตอนเช้า
เพราะช่วงก่อนเวลาดังกล่าว ยี่สิบเก้า นาที
น้องชมพู่เลิกดูยูทูปและไปเล่นหน้าบ้านอยู่คนเดียว
คือไปดูว่าน้องชมพู่เขาเล่นอะไรยังไงบ้างก็สืบรอยจากตรงนี้นะครับ
ความคืบหน้าในคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันก็ติดตามกันมาทุกวันแหละครับ
เราอาจจะต้องติดตามกันบ่อยเพราะ เราอยากจะรู้ว่า
ฆาตกรตัวจริงเป็นใครใครพาน้องชมพู่ไปฆ่าหรือไม่
เพราะตำรวจก็ยังต้องหากันอยู่พ่อแม่ก็ยังต้องติดใจสงสัย
การตายของลูกอยู่นะครับความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
ก็ใครเป็นคนฆ่าตำรวจตรวจสอบโน้ตบุ๊กของครอบครัว
ของน้องชมพู่พบประวัติการค้นหาดูคลิปวีดีโอบนยูทูป
เพื่อนำไปเทียบเคียงกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป
พบยังไงบ้างนะฮะไทม์ไลน์ออกมาเลยนะครับเป็นแบบนี้ครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม น้องชมพู่เนี่ยเข้าใช้งาน ยูทูบ
ตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
โดยมีการค้นหาคลิปการ์ตูนรวม สิบ คลิป
เดี๋ยวนี้เด็กเขาเก่งนะเวลาเข้าไปดูการ์ตูนในคอมในเน็ต
เขาก็เข้าไปหาดวงเขาได้เลยเออตำรวจก็ดูจากตรงนี้
ว่าน้องเขาไปหาคลิปการ์ตูนในยูทูปเท่าไหร่ยังไงบ้างเวลาไหนบ้าง
ก็ตอนเจ็ดโมงกว่าก็ไปหาคลิปการ์ตูนดูสิบคลิป
จนกระทั่งถึงเวลาเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเป็นคลิปการ์ตูนคลิปสุดท้ายที่น้องชมพู่ดู
ก็คือการ์ตูนเพลงคริสต์มัสซึ่งมีความยาว หนึ่ง ชั่วโมง สิบสาม นาที
แต่ก็คาดว่าน้องชมพู่ยังดูคลิปนี้ไม่จบ
เพราะน้องชมพู่ขอพี่สาวไปเล่นใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าสาว
ซึ่งอยู่ใกล้กันกับบ้านของน้องชมพู่เอง
ดังนั้นช่วงเวลาที่น้องใช้งานยูทูปครั้งสุดท้าย
ก็คืออย่างที่เริ่มต้นดูคลิปเพลงคริสต์มัสดูการ์ตูน
ก็คือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ส่วนพี่สาวของน้องชมพู่คือน้องสดิ้งเนี่ย
ซึ่งนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ด้วยกันบนแคร่หน้าบ้านของน้องชมพู่
กระทั่งมารู้ตัวอีกครั้งว่าน้องหายไปจากหน้าบ้านแล้วนะครับ
ก็แสดงว่าช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง เก้านาฬิกาสิบเอ็ด นาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบ นาที
ช่วงเวลา ยี่สิบเก้า นาทีนี้แหละครับ
เป็นช่วงที่คนร้ายน่าจะลงมือ

โดยเฉพาะน้องสดิ้งไม่ทันสังเกตว่าคนร้ายมาจากไหนอย่างไร
และพาน้องชมพู่ไปเมื่อไหร่นะครับ
โดยประวัติการค้นหาดูคลิปวีดีโอในโน้ตบุ๊ก
ตำรวจได้นำไปตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุแรกแล้ว

แล้วก็มีการส่งคืนโน้ตบุ๊กให้กับพ่อแม่ของน้องชมพู่แล้ว
แต่มันก็เป็นข้อมูลที่สำคัญไงฮะ
ว่าเด็กหายไปในช่วงเวลาไหน
ก็คาดว่าช่วงเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนั่นแหละนะครับ
ส่วนกรณีที่ตำรวจขึ้นไปตรวจสอบประปาภูเขาบนภูผาพาง
เนื่องจากมีพยานให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง

ขึ้นไปซ่อมประปาหมู่บ้านทุกวัน

และประปาบนภูผาพางเป็นประปาเก่าที่ชาวบ้านไม่ใช้แล้ว
แต่มีเพียงชาวบ้านบ้านกกอกรายเดียว
ที่ยังใช้ในการเกษตร
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบไปยังนายชายนรงค์นะฮะชายนรงค์ ชัยต้นเทือก
ซึ่งเป็นอดีตประธานกองทุนหมู่บ้าน
นายชายนรงชี้แจงว่าเขาได้ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้าน

หลังจากที่มีการพบศพของน้องชมพู่แล้วหลายวัน
ตัวเขาเองขึ้นไปเพียงวันเดียวแล้วไปกับภรรยา
เนื่องจากต้องการนำน้ำมาทำนา
เพราะเหลือบ้านเขาอยู่เพียงครอบครัวเดียว
ที่ยังไม่ได้ ที่ยังไม่ได้ทำส่วน ชาวบ้านรายอื่นนั้นตกกล้าไปแล้วทำที่ยังไม่ได้ทำสวน
ทำนานะฮะ ชาวบ้านคนอื่นเนี่ยเขาโอ้ทำนาไปแล้วเขาหวานกล้าเขาต้นต้นมันขึ้นแล้วนะ
แต่บ้านเขาไม่มีน้ำทำนานะครับ
ก็เลยขอไปต่อท่อน้ำนะครับ

ผมไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
อีกทั้งเขาก็ยังไปช่วยตามหาน้องชมพู่ถึงสามวันติดด้วย
ฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
หลังมานี่แหละครับเพราะว่าขอกับท่านผู้ใหญ่
ถามกับเจ้าหน้าที่ว่าผมอยากตกกล้า
อย่างนี้เจ้าหน้าที่ว่าให้ไปแจ้งผู้ใหญ่
ขึ้นไปกับแฟนนะครับผมไม่ได้ขึ้นไปคนเดียว
ขึ้นไปประมาณตอนเวลาไหนครับ
โมงแล้วครับแค่บอกท่านผู้ใหญ่ว่าประมาณนั้นครับ

ก็มีอีกสองเรื่องที่มีความคืบหน้าเรื่องของช่วงเวลาหนึ่ง
แล้วก็เรื่องของนายชายนบรงค์เนี่ยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง
ผู้ต้องสงสัยเป็นร้อยแล้วนะฮะร้อยปากนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่านับดูจากวันที่น้องหายตัว

คดีนี้ก็มีความคืบหน้าตลอดนะคะ